คุณผู้ชมคะที่วัดแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดนครนายกวัดเขาเอาคลิปมาเตือนภัย
ว่ามีผู้ชายคนนึงมีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่างมากแปลกยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ค่ะคือเอาทูบไปเคาะศีรษะรูปปั้นท้าเวชสุวรรณ
อ้าวไปเคาะทำไมครับเนี่ย เอาเนี่ย โป๊กนี่ เคาะแสลงเลย
อืม แล้วก็เอาธูปมาจุดไหว้ต่อ แล้วก็ดื่มน้ำแดงอย่างสบายใจ
อุ้ย อันนี้น้ำแดงที่เขาเอามาถวายไม่ใช่เหรอ ใช่
ใช่ดื่มของเขาเฉยเลย วัดแห่งนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนครนายกนะคะ อ้าว
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบไม่เกินสามสิบห้าค่ะ
เขาก็ดูโอเคเนอะดูแต่ง ตัวดีใส่เสื้อเชิดใส่กางเกงขายาวอืม
มีกระเป๋าคาดเอวขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
มาถามหาพระรูปหนึ่งนี่นี่ นี่แปลกไหมล่ะ โอ้ย
มาถึงเอ้าเขาตั้งไว้เอ้าป้องกันหนูแมลงอะไรเข้าไปกินผลไม้
เปิดเลยเปิดเลยแล้วก็หยิบแล้วก็เนี่ย แล้วทิ้งไปเลยอ้าว
แปลกมากค่ะ เปิดที่ครอบของที่เขาถวายกันนะคะ
แล้วก็เอาทูบมาจุดแล้วก็เอาเทียนมาจุด
แล้วก็เทน้ำแดงลาดของเส้นไหว้คือพฤติกรรมแปลกจริง
แล้วก็สุดท้ายก็คืออย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมว่าผู้ชายคนนี้
เอาทูบไปเคาะศีรษะขององค์ท้าเวสุวรรณนะคะ
สูงประมาณเมตรกว่าแล้วก็ซดน้ำแดงต่อหน้าท้าเวสุวรรณ
แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นเป็นสิบนาที
จังหวะก็เหมือนยืนไหว้สวดอะไรบางอย่าง
เหมือนไม่ค่อยเป็นภาษานะคะแล้วก็เดินออกไป
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากวัด
ทางวัดเขาเลยบอกว่ามันแปลก ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร

ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะออกมาเตือนภัย
แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอกนะภายในวัดน่ะ

แต่ก็แปลกใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
สุดท้ายเลยเป็นลูกผู้ชายคนนี้ ติดเอาไว้เลยที่ศาลาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ครับ
เตือนเตือนภัยสังคมว่าระวังนะ
ถ้าเจอผู้ชายคนนี้เขาจะมีพฤติกรรมแปลกนะ

ก็เกรงว่าจะไปมีพฤติกรรมแปลกที่อื่นที่วัดอื่นอีกนะคะ